เรื่องบ่อนพนันที่มาเปิดแล้วชาวบ้านแถวนั้นบอกเสียงดัง

เดือดร้อนนะครับต้องหาเงินมาใช้หนี้เขาเนี่ยแล้วอีกอย่าง

ที่สองเป็นอาคารปลูกสร้าง ลักษณะเป็น
โอ้โหนี่ให้ฟังค่ะแล้วเขาบอกเลยว่านอนไม่หลับ
เสียงมันดัง อ้าว ก็เข้าออกกันทั้งคืนเลย
ไม่ใช่โต๊ะสนุกแล้วนะคุณนัทพงศ์นะ

ก็เนี่ยชาวบ้านที่เขาอยู่ในซอยด่านสำโรง

โทรมาร้องกับนักข่าวเลยบอกว่า
เฮ้ยคุณนักข่าวมาดูหน่อยเถอะ

เปิดใกล้ที่พักตรงด่านสำรงซอยสี่

เสียงดังเหลือเกินคนแถวนี้ไม่ได้หลับ
ไม่ได้นอนเนี่ยญาติอะนะ

เอาเป็นหนี้ครอบครัวเดือดร้อนอีก

ลักษณะเขาบอกเป็นอาคารปูน

แล้วก็มีบ่อนอีกแห่งนึงนะอยู่ที่ด่านสำรง
ซอยสามสิบแปดคือเหมือนกับทาวน์เฮาส์อะ

แจ้งไปหลายหน่วยงานแล้วแจ้งตำรวจยัง

เหนือแล้วพอปิดไปป๊ะ

ทีนี้ก็เลยต้องลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อยค่ะ
คนเป็นนักข่าวอย่าเพิ่งรีบเชื่อ

ไปเลยทีมข่าวไปไปตรวจสอบจุดแรก

เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามาประมาณห้าสิบเมตร
เจออาคารสองชั้นใกล้ตลาดสด

เจอมอเตอร์ไซค์จอดเพียบหลายคัน

ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอันนี้จุดแรก

นักข่าวก็เจออาคารต้องสงสัย
ไอ้ชั้นล่างเนี่ยเป็นแบบที่พี่เบิร์ตบอกเลย

มไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์มาจอด

ก็บอกว่าบอกว่าอะไรลองฟังดูฮะ

ก็สิบสองชั่วโมงครับพี่
ครับผม เออเออเออเผื่ออะไรนี่

คนเฝ้าคนนี้เขาบอกเขาออกสองทุ่ม

คาดว่าเป็นในทุนเดียวกันกับ

กระโดดมามาเปิดอีกที่ใหม่
ทั้งนี้เขาก็วอนเจ้าของท้องที่เนี่ย

มาดูให้มันคลายข้อสงสัยของผู้คนแถวนั้นหน่อยไหม
อย่าให้ชาวบ้านรู้อย่างเดียวตำรวจน่าจะรู้ด้วยไหมล่ะ